จังหวัดนครสวรรค์คุณผู้ชมที่นี่คนก็เนืองแน่นไม่แพ้กันเลยนะคะ
ว่าแต่ว่าไอ้ไข่ที่นี่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์ยังไงตามไปดูดีกว่าค่ะ
ไปค่ะจริงแล้วเนี่ยนะคะที่จังหวัดนครสวรรค์ก็มีอยู่หลายที่นะ
แต่ที่นี่คือวัดบ้านบุรีรำตำบลศาลเจ้าไก่ต่ออำเภอลาดยาวค่ะ
วัดบุรีรำแต่อยู่จังหวัดนครสวรรค์นะวัดแห่งนี้ก็มีชาวบ้านในพื้นที่มากราบไหว้ไอ้ไข่
เพื่อขอโชคขอลาบว่าจะเอาไปเสี่ยงโชควันที่สิบหกธันวาคมนี้เหมือนกัน
เพราะมันมีข่าวแววมาไงว่าชาวบ้านมาขอโชคกับรูปปั้นไอ้ไข่ที่นี่
แล้วถูกรางวัลกันหลายราย คุณผู้ชมดูเอาแล้วกันเพราะว่าของที่แก้บนเนี่ยเยอะแยะเหมือนกันนะ
มีหนังสติ๊กชุดทหารรูปปั้นรูปปั้นไก่ของเล่นอีกมากมายที่เอามาถวายให้กับไอ้ไข่
และนอกจากชาวบ้านที่เขามาจุดทูปไหว้ขอโชคขอลาบกันแล้วเนี่ยนะ อย่างหนึ่งที่เขาทำก็คือยังไง
เอาทองคำเปลวมาแปะตามตัวไอ้ไข่นะคะเพื่อความสิริมงคล
แต่อีกอย่างหนึ่งที่ชาวบ้านเขานิยมทำก็คือ ล้วง ล้วงลูกปิงปอง เออล้วงลูกปิงปองในไห คือ ล้วงอะไร อ๋อล้วงลูกปิงปอง

ไม่ได้ล้วงไข่ที่ไหนนะจ๊ะไปไหว้ไอ้ไข่แต่ว่าไปล้วงลูกปิงปองในหาย
เดี๋ยวจะสับสนอะไรจะล้วงไข่ที่ไหนเพราะมันมีหลายที่ที่เขาก็ล้วงไข่ในหายเหมือนกัน
ถูกไหมแต่นี่เขาเลี้ยงล้วงลูกปิงปองลูกปิงปองใช่
เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าจะโชคดีในวันที่สิบหกธันวาคมนี้ไหม
แต่อย่างไรก็ตามอย่าไปงมงายมันเยอะไปคิดอะไรมากเอาเป็นความสนุกสนาน นะคะ ใช่ไหม
เพราะว่าความโชคดีมันก็ไม่เข้าใครออกใคร
เอาแบบนี้ละกันมันไม่ได้โชคดีกันทุกคน